มีรถบรรทุกถังแก๊สที่บรรทุกถังแก๊สมาเต็มคัน
เสียหลักพลิกคว่ำที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หลังจากหักหลบรถเก๋งคันหนึ่งที่ขับตัดหน้ากระชั้นชิด
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนด้วยกันนะครับ
ส่วนรถเก่งคู่กรณีนั้นขับหลบหนีไป
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุรถหกล้อบรรทุกถังแก๊ส
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลจอมเทียน

ทำให้ถังแก๊สกว่า สามสิบ ถังตกกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ตำรวจจราจรต้องคอยกันพื้นที่ป้องกันเหตุซ้ำซ้อน
และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำพรมรอบจุดเกิดเหตุป้องกันแก๊สรั่วไหล
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามคน

กู้ภัยทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกแก๊สขับมาตามถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าพัทยา
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก่งเลี้ยวตัดหน้ากระชันชิด
ทำให้คนขับรถบรรทุกแก๊สต้องหักหลบและเสียหลักพลิกตะแคง
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีขับหลบหนีมุ่งหน้าเข้าเมืองพัทยา
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวคนขับมาสอบปากคำหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
อีกรายเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกหินคลุกพลิกตะแคง
ตรงทางโค้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอูทอง
ถนนมาลัยแมนอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงพลิกตะแคงอยู่บนเกาะกลางถนน

ช่องจราจรห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บผู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถบรรทุกที่ได้ระบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งรับหินคลุกมาจากโรงโม่และกำลังจะไปส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งตัวพ่วงเสียหลักพลิกตะแคง
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ขี่มาฝั่งตรงข้าม
จึงถูกหินกระเด็นใส่จนล้มลงได้
แล้วเหมือนประคองได้แต่ว่าห่างมันไม่ยอม
เราประคองมันจะเอียง อ่าใช่ใช่บิดมันบิดออกขวา ลูกพ่วงมันบิด
มันไม่ยอมตรงตามอะ อ่าเหมือนมันแถอะ แล้วนี่มันก็ดันดันแม่ ดันแม่ขึ้นมาเลย จะไปส่งพี่ที่ไหนอะ ผมจะไปรัชดาจะมาเติมก๊าซที่นี่ไงรถเสียเล็กนี่แหละ
เจ้าหน้าที่เก็บกวาดหินคลุกที่หล่นเกลื่อนถนน
ขณะที่จังหวัดพยาวเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะ
บนถนนสายจุนเชียงคำอำเภอเชียงคำ
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ภายในรถพบนางทิพนภากาขาวอายุสามสิบเอ็ดปี

พร้อมกับภรรยาและหลานสาวกำลังนำผ้าสำเร็จรูปไปขายที่จังหวัดเชียงราย

ข้ามเลนมาชนด้านข้างของรถกระบะ
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงตกลงข้างทาง
ภรรยาและหลานสาวได้รับบาดเจ็บที่ไหล่เล็กน้อย
ว่าหญิงสาวคนขับรถเก๋งน่าจะมีอาการหลับใน
เพราะพุ่งตรงมาที่รถกระบะโดยไม่มีท่าทีว่าจะหักหลบ
โชคดีที่คนในรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ปิดท้ายด้วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายชาตรีศรีเหลืองนอกอายุ สี่สิบเก้า ปี

หลังถูกรถพ่วงพุ่งชนท้ายรถอีแตนขนอ้อย
แล้วพลิกตะแคงอยู่ริมถนนมะลิวันสายขอนแก่นเลย
ในพื้นที่บ้านโนนตุ่นอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ไม่นานก็สามารถนำตัวนายชาตรีออกมาได้สำเร็จ

ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถพ่วงบรรทุกน้ำมันดีเซล
อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ตำรวจสพชุมแพรสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถพ่วงมาทุกน้ำมันขับตามหลังรถอีแตนคนอ้อย
แต่แล้วก็พุ่งชนท้ายรถอีแตนจนเสียหลักพลิกตะแคง
นายชาตรีคนขับถูกกองอ้อยทับได้รับบาดเจ็บ
จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ